เรื่องของโรงเรียน โอ้โหนี่คนเป็นแม่คนต้องให้พูดเรื่องนี้ ค่ะ
ใช่ สลดหดหู่และสะเทือนใจมาก พร้อมกับต้องถามว่าอืม
เฮ้ยนี่มันยุคไหนแล้วอะจะบอกว่าโหดเกินค่ะไม่เรียวสร้างคนอีกแล้วนะคะ
ครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะใช้ไม้เรียวคุณผู้ชมค่ะอย่างนี้เลย
ปุ๊บเต็มแรงแล้ว แค่ผ่านนี่ยังเสียววาบเลย
นักเรียนทำไงเอามือมาปิดครูทำไงหัวต่อ
แล้วด่าว่าสารเลว โอ้โหนี่คือคนเป็นครู ด่าเด็กแบบนี้ โอ้โห ครับ
อ่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มีการตั้งคำถามจากสังคมและค่ะว่า
ลักษณะแบบนี้เป็นการลงโทษเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไร
นี่เราเข้าสู่การศึกษายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ
ค่ะ คุณผู้ชมอยากให้ไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
ยังไม่อีกยังอยู่
มือวางทำไม ไป
สารเลวมา ช้า

ไงเรียงแถวไปเลย คือพอได้ยินเสียงแล้วเนี่ย
มันรู้สึกเจ็บแทนนะ เสียงอะไรเสียงไม้เรียวหวดหรือเสียงสารเลว
เสียง เสียงคำว่าสารเลวนี่มันก็เจ็บไปถึงหัวใจ ทั้งสองเสียงอะค่ะ
แต่เสียงตีเนี่ยโอ้โหสถานไปทั้งบ้านท้าย ดังมากเลย
นี่ลักษณะของคลิปเนี่ยคือเป็นการแอบถ่ายนะคะน้องนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
น่าจะเป็นคนแอบถ่ายไว้ทีนี้เนี่ยถามว่าคลิปนี้เราเอามาจากไหน
เฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยเขามีการเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วเพจเพจหนึ่งเขาก็มีการแชร์ต่อ
ชื่อว่าเพจกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเราก็พยายามสอบถามไปที่ต้นคลิปว่า
คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรแต่ปรากฏว่าถามไปแล้ว ครับ
ยังไม่มีเสียงตอบรับจากปลายสายถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราบอกกันต่อ
ทีนี้กลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยมีการโพสต์คลิปนี้
แล้วก็มีการระบุข้อความบอกว่าการลงโทษนักเรียนด้วยการตี
เป็นการกระทำที่ผิดต่อระเบียบกระทรวงศึกษาธิการผิดวินัยครูและอาจผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ตามประมวลกฎหมายอาญาร่วมด้วยฉันไปดูเมื่อสักครู่ ครับ
ชาวเน็ตไปวิจารณ์ยับเลยค่ะไม่มีใครสรรเสริญเยินยอครูคนนี้นะคะ
เพราะว่ามันหมดยุคแล้วที่จะมาหัวจะมาตีเด็กแบบนี้
อันนี้ลักษณะการลงโทษเกินกว่าเหตุนะคะเดี๋ยวเราตามต่อให้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรนะคะ
แต่นี่ก็ไม่เหมาะสมนะ ค่ะ ใช่